ถึงเวลาที่เราจะไปตลาดกันค่ะ

ในตลอดตลาด

เข้าตลาดกันดีกว่าค่ะไปอัปเดตราคาสินค้ากันจ้า

สัปดาห์นี้หมูเนื้อแดงเนี่ยลดลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ

ปลานินนะคะหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรั
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม